เริ่มกันที่ประเด็นร้อนเลยดีกว่าและประเด็นที่หลายคนตามอยู่ในขณะนี้
ก็คือกรณีของอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ถูกทนายตั้มเนี่ยฟ้องนะฮะ
ฟ้องว่าแอบคบหากับภรรยาของชาวบ้านเนี่ย
ตอนนี้เริ่มมันแม่มันซับมันซ้อนคุณวราพร
อีลุงตุงนังก็ว่าได้เพราะว่าอดีตนายกรัฐมนตรี
เขาไปยื่นฟ้องฝ่ายหญิงฟ้องทั้งครอบครัวเลยนะ
รวมถึงสามีของเธอด้วยนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วฟ้องข้อหาอะไรอะช่อกงเงินสินสอดครับ
เอามาดูคุณผู้ชมความคืบหน้าอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแจ้งความเอาผิด
สามีภรรยาและพ่อแม่ของฝ่ายหญิง
ไว้ที่สนบางยี่ขันนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพัน
ครับในข้อหาร่วมกันช่อโกง
เรียกสินสอดและทรัพย์ที่ได้ไปสู่ขอฝ่ายหญิงคืน
และพนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันได้สรุปสำนวนนะครับส่ง
ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งศาลนัดผัดฟ้องไป
เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาทั้งฝ่ายหญิงสามี
และแม่ของฝ่ายหญิงไปศาลนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่พ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้ไปสารครับก็เลยถูกออกหมายจับ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีให้การบอกว่าเขารู้จักกับฝ่ายหญิง
คบหากันหลงรักอยากให้ผู้หญิงมาดูแลนะครับ
จึงนำทรัพย์สินไปสู่ขอกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง
โดยสินสอดที่หอบไปเนี่ยเอาไปเนี่ยมีทั้งเงินสดแหวนเพชร
ทองคำรวมมูลค่าตอนนั้นเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาท
หลังจากนั้นก็ดูแลเรื่องการเงินให้กับฝ่ายหญิงรวม
กันแล้วกว่า สิบเก้า ล้านบาทครับ นะฮะที่ทุ่มเทให้ไป
แต่ต่อมาพอรู้ว่าฝ่ายหญิงนั้นจดทะเบียนสมรสและแต่งงาน
กับนายกอก็คือลูกความของทนายตั้มก็เชื่อว่า
โอ้โหนี่คือขบวนการหลอกลวงท่านอดีตรองนายกแน่
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดไปที่สนบางยี่ขันนี่นี่สนบางยี่ขัน
ไปกับคุณกรลูกความของเขาไปแจ้งความกลับครับ
ไปแจ้งความกลับอดีตรองนายก
ในข้อหาแจ้งความเท็จและให้การเท็จโดยระบุว่า
ไม่มีเหตุการณ์ที่อดีตรองนายกไปสู่ขอฝ่ายหญิง
ที่บอกไปทำพิธีมั่นแล้วก็ให้สินสอดมันไม่มี
เป็นการแต่งเติมข้อที่จริงแต่งเติมยังไงล่ะครับ
แล้วเขาจะได้ประโยชน์ยังไงทนายตั้มเพื่อให้เข้าข้อกฎหมายว่าเขาสามารถ
เรียกคืนทรัพย์สินหรือสินสอดที่เคยให้กับฝ่ายหญิงได้
เพราะอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
มาสิบปีอยู่แล้วนะพอรู้ว่าทนายตั้ม
จะแถลงเปิดประเด็นนี้คุณผู้ชมครับทนายตั้มบอกว่า
อดีตรองนายกไปหย่ากับภรรยานะ วันที่เก้ามกราคม
ที่ผ่านมานี้เองก่อนที่ทนายตั้มจะแถลงข่าวเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โดยมีเอกสารการหย่าที่ว่าการอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
สถานะตัวเองให้เอื้อต่อการดำเนินคดีเรียกเอาทรัพย์สินคืนจากฝ่ายหญิง
ซึ่งทนายตั้มนำหลักฐานส่วนนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วยครับ
อดีตรองนายกคนนี้เนี่ยนะครับได้ใช้เล่ห์กล นะครับในการที่จะให้ข้อข้อกฎหมายว่าจะขอคืนทรัพย์สินที่มีการไปมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยการทำตัวเองให้โสด อดีตรองนายกเนี่ยกับภรรยาซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วด้วยนะครับได้มีการไปจดทะเบียนหย่ากัน
อ้างว่าได้ให้กับฝ่ายหญิงไปซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ย
ก็คือลูกความของทนายตั้มเนี่ย

แต่อดีตรองนายกก็เพิ่งรู้จักกับฝ่ายหญิงเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ส่วนเงินทรัพย์สินต่างที่อ้างว่าให้กับฝ่ายหญิงเกือบยี่สิบล้านบาท

ขอท้าทนายตั้มท้าว่าไงฮะ
ถ้าหากมีพิธีสู่ขอเนี่ย

เอามาโชว์หน่อยทนายตั้มว่า ไม่จริงครับมันไม่มีพิธีสู่ขอเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า จะบอกว่ามีจริงนะเอาผมท้าเลยครับให้เอาภาพในงานมาสักนิดนึงผู้หลักผู้ใหญ่มีใครไปงานบ้างนะครับเพื่อนๆก็ได้พิธีใหญ่โตขนาดนี้แล้วตัวเองเวลาไปไหนเนี่ย
จะถ่ายรูปกับผู้หญิงไปโชว์เพื่อนอยู่แล้วนะครับและไอ้พิธีสำคัญที่บอกว่ารักรักจริงรักผู้หญิงจริงนะครับทำไมถึงไม่มีไม่มีมาโชว์ล่ะไม่เห็นมีรูปมาเลยก็มีแต่คำกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเท่านั้นเอง ทนายตั้มยังยืนยันด้วยว่าคุณกอก็คือลูกความของเขาเนี่ยนะ ไม่ได้รู้เห็นหรือมีส่วนเกี่ยวข้องตามที่อดีตรองนายกนะครับฟ้องนะฮะในข้อหาฉ้อโกงเพราะทันทีที่ทราบว่าฝ่ายหญิงนอกใจ